ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่พ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงนะครับเกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะฮะ
ลูกเลี้ยงสาวเนี่ยอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะครับแล้วผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวได้
ขณะกำลังจะขึ้นรถเพื่อหลบหนีนะครับตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวที่
บริเวณศูนย์ท่ารถอำเภอตากฟ้าที่นครสวรรค์ กำลังรอรถโดยสาร
จะขึ้นรถไปขอนแก่นจะหนีคดีนะครับผู้ต้องหาชื่อว่า นาย
พรเทพอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับก็ถูกนำตัวมาสอบสวนเพราะว่าแม่ของ
เด็กสาววัยสิบห้าปีไปแจ้งความเอาไว้นะครับ บอกว่า ผู้ที่เป็น
สามีใหม่เนี่ยนะเป็นพ่อเลี้ยงของลูกเนี่ยข่มขืนลูกนะครับเหตุการณ์
เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับผู้ต้องหา
สารภาพเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะบอกว่าข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบห้าปี
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนอาศัยเวลาที่ภรรยาไม่อยู่บ้านบาง
ข่มขืนเรื่อยมาสิบกว่าครั้งแต่ละครั้งจะข่มขู่ลูกเลี้ยงไม่
ให้เอาเรื่องไปบอกแม่อ่าลูกเลี้ยงก็กลัวนะครับอ่า
เพราะว่าตัวผู้ต้องหามีปืนลม ปืนอัดลมยาว มีไว้ในบ้านเอาไว้ขู่ลูกเลี้ยงนะครับค่ะ
ตำรวจบอกว่าแม่ของเด็กมาแจ้งความให้จับกลุ่มตัวพ่อเลี้ยงคนนี้นะครับ
โดยรู้เรื่องหลังจากลูกสาวเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วหมอตรวจแล้วบอกว่าที่อวัยวะเพศของลูกสาวเกิดการอักเสบ แม่ก็เลยเค้นถามลูกฮะจนลูกสารภาพนะครับ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงตำรวจนะครับ
เจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากกลุ่มกลุ่มไลน์เนาะ ว่ามี ผู้ต้องหานี่นะ ได้ ชำเราบุตรเลี้ยง นะ
และกำลังจะ หนีไปกับที่
โดยไปขึ้นรถที่ สายเก้าเก้าที่สี่แยกตากว้า
จากนั้นก็ มีญาติของ ของ ผู้เสียหายนะมาบอกว่า เขากำลังขึ้นรถที่สายเก้าเก้า
ส่วนปืนอัดลมที่ใช้ขู่ลูกเลี้ยงเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าสั่งซื้อมาจากเพื่อนราคา สี่พันห้าร้อย บาท
นี่ฮะโอ้โหเอาไว้ขู่เด็ก
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องของการครอบ
ครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะฮะ
โอ้โหแสบจริงนะครับ